พอมาตรการผ่อนคลายมันมีเนี่ยแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่
ก็ต้องมีการควบคุมค่ะเราพาคุณผู้ชมไปดูที่กาลสินหน่อยละกันค่ะ
แหลมโนนวิเศษตรงนั้นเนี่ยจะมีแพรร้านอาหารอยู่ เพียบเลยเนี่ยนะคะ อ่าฮะ
ปรากฏว่าหลังจากผ่อนคลายมาตรการ คนเนี่ย
ไปใช้บริการไปดื่มกินไปนั่งดื่มสังสรรค์กันแบบไม่สนใจ
มาตรการการเว้นระยะห่างเลยนี่คือล่าสุดคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลโนนบุรีที่อำเภอสหสคัญจังหวัดกาลสินเนี่ย
ต้องเอาท่อขนาดใหญ่มาวางเป็นแนวกั้นเข้าออกตรงทางเข้าแหลมโนนวิเศษเนี่ยนะคะ
จริงแหลมโนนวิเศษเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โอ้โหมองเห็นน้ำ
มองเห็นฟ้าเห็นแสงอาทิตย์ของกาลสินเลยนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเด่นเลยนะใช่
แต่วันก่อนพอเปิดไปเมื่อวันที่สามพฤษภาคมคือวันหยุดด้วย
มีนักท่องเที่ยวไปเยอะเลยผู้ประกอบการไม่ปฏิบัติตามมาตรการ
ผู้ว่าลงไปตรวจเองคุณโอ้โหก็เลยไปสั่งการแบบนี้ปิดไว้ก่อนดีไหม
ถูกต้องเพราะว่าวันนั้นเนี่ยทางฝ่ายปกครองสหัสขัน
เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะคะแล้วพอเห็นแบบนี้นี่
ก็เลยสายหัวว่าไม่ไหวแล้วถ้าเกิดว่ายังปล่อยไปเนี่ย
นักท่องเที่ยวคงจะมาเยอะคงจะมานั่งสังสรรค์มานั่งที่แพรร้านอาหาร
แล้วอาจจะทำให้โควิดมันระบาดเพิ่มเติม
ก็เลยสั่งปิดแพร่ร้านอาหารทุกแพร่เลยนะคะ
คราวนี้เนี่ยปิดแบบไม่มีกำหนดเลยถึงแม้ว่าที่จังหวัดกาลสินเนี่ย
จะเป็นจังหวัดที่ปลอดผู้ติดเชื้อแล้วแต่ก็เป็นการเฝ้าระวังสถานการณ์ค่ะ
เกิดเราหย่อนไปเนี่ยแล้วการระบาดมันจะเกิดเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
ก็เลยต้องปิดกั้นเส้นทางตรงนี้แบบไม่มีกำหนด
ต้องรอให้จังหวัดอนุญาตให้เปิดก่อนนะคะ
ถึงจะเปิดให้ท่องเที่ยวได้ตามปกติ
เอาจริงมันก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่สวยแหละ
ดูมุมสูงเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ยนั่งมองพระอาทิตย์เนี่ยนะคะ

เรื่องนี้เนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินอย่างนายชัยธวัฒน์เนียมสิริบอกว่า
จากการที่มีมาตรการผ่อนปลน
ทำให้ประชาชนใช้ชีวิตผ่อนคลายมากขึ้น

ปรากฏว่ามีการกระทำผิดมีการฝ่าข้อห้ามที่กำหนด
โดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวที่ยังไม่สามารถเปิดให้เข้าไปใช้บริการได้
นี่ก็จะต้องลงโทษผู้ที่กระทำความผิดด้วยนะคะ
ทีนี้ผู้ว่าก็ย้ำกับประชาชนว่า
อย่าลืมความยากลำบากในการดำรงชีวิตช่วงเดือนที่ผ่านมานะ
จำได้ไหมเดือนที่แล้วพวกเรายากลำบากขนาดไหน
ดังนั้นถ้าไม่อยากใช้ชีวิตแบบยากลำบากแบบเดือนที่แล้วอีก
ต้องดำเนินการตามมาตรการต่างอย่างเคร่งครัด
เราจะได้เดินต่อไปข้างหน้า
เราจะได้นับหนึ่งนับสองต่อไม่ใช่กลับมา
แล้วก็นับศูนย์เริ่มใหม่เหมือนเดิมอีกนะคะ

มีจดหมายเตือนด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการทุกจังหวัดเลยนะฮะ
ขอให้จัดระเบียบแนวปฏิบัติของสารประกอบการ
และสถานที่ที่รับการผ่อนคลายให้เป็นไปตามมาตรฐานป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกำกับติดตามบังคับใช้กฎหมาย
และสุ่มตรวจเป็นระยะนะครับ
เมื่อวานรองนายยกวิศนุก็อธิบายออกมาเหมือนกันนะครับ
พรกรฉุกเฉินก็ครอบคำสั่งต่างไว้ส่วนหนึ่ง
แต่คำสั่งของจังหวัดเขาอาจจะปฏิบัติตามพรบควบคุมโรคติดต่อ
เท่ากับตอนนี้มีทั้งพรกรฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคติดต่อ
ที่ทางจังหวัดเขาจะใช้นะครับ
สั่งปิดสั่งเปิดอะไรต่างส่วนใหญ่จังหวัดเขาจะใช้พรบโรคติดต่อ
เห็นว่าเป็นสถานการณ์ที่อาจจะเสี่ยงต่อการติดโรคก็สามารถสั่งปิดได้นะครับ